หมอลำกลอนเป็นรูปแบบการแสดงที่มีการผสมผสานจังหวะของดนตรีพื้นบ้านอย่างแคน
ท่วงทำนองการร้องด้วยภาษาพื้นถิ่นของภาคตะวันออกเฉียงเหนือ
สะท้อนให้เห็นถึงวิถีชีวิตความเชื่อ
ซึ่งเป็นลักษณะเฉพาะในแต่ละท้องถิ่น
โดยหมอลำกลอนเป็นรูปแบบของหมอลำหรือการลำประเภทหนึ่ง
ที่เน้นการประชันกลอนเป็นหลักซึ่งโบราณนั้นจะใช้ผู้ชายร้องโต้กัน
ต่อมาภายหลังเริ่มให้หมอลำฝ่ายชายร้องโต้กลอนลำผลัดกับหมอลำฝ่ายหญิง
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน